ว่าเป็นงานบุญทอดกระถิ่นคุณผู้ชมครับที่จังหวัดศรีสะเกดที่นั่นเนี่ย
สีสันมาเต็มแล้วเป็นงานใหญ่ด้วยนะครับ
ไปดูกันหน่อยกับบรรยากาศนะช่วงนี้เขาทำการทอดกระถิ่นกันเยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
นี่ฮะวัดศรีบึงบูลตะบนบึงบูลจังหวัด ศรีสะเกษ
โอ้โหคุณผู้ชมครับคนเขามากันเยอะแล้วก็ลงเรือกันไปแล้วเห็นไหม

ใช่แล้วฮะมันคืองานกระถิ่นทางเรือ
โอ้โหชาวบ้านเขาก็แต่งชุดไทยมาแล้วลงเรือกันไปแบบนี้
ไม่ต้องห่วงนะเรือเขาปลอดภัยปลอดภัย
แล้วไปกันในจำนวนที่พอดีนะครับไม่เยอะเกินไป
แต่ละคนมาด้วยจิตใจที่อยากจะทำบุญกันเต็มที่
หอบเอาต้นกระถิ่นขึ้นเรือลำใหญ่ไปแบบนี้

เพราะว่าอะไรทางพื้นที่จังหวัดศรีสะเกดโดนน้ำท่วม

ก็ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมพอสมควร
ก็เลยจัดเป็นการทอดกระถิ่นทางเรือมันซะเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่อย่างนี้ละกันฮะอิ่มบุญกันให้เต็มที่แล้วเนาะ
ไปเต็มอิ่มกับความสนุกบ้างไหม
เพราะเมื่อทำบุญกันเสร็จแล้วนะครับ
ภายในงานเนี่ยเขาจัดให้มีการแข่งขันเรือพาย
เรือพายท้องถิ่นเจ็ดฝีพายครับ
จัดเนี่ยไม่ได้ว่าต้องการจะแข่งชิงดีชิงเด่นอะไรกันหรอกนะ
เพียงแต่ว่าอยากจะเป็นการสร้างความบันเทิงให้กับชาวบ้านในพื้นที่
เพราะต้องเจอกับปัญหาน้ำหลากน้ำท่วมกันมา

ศรีสะเกดนี่ก็โดนไปหนักอยู่เหมือนกันนะน้องใบตองนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอน้ำมันเริ่มที่จะลดลง

แล้วดูน้องหนูเอาเฮ่อยู่อย่างนี้

นอกเหนือจากจะได้บุญกลับไป
เรียกได้ว่ามันคลายคลายความตึงเครียด
ถูกต้องแล้วก็ได้รับบุญอิ่มบุญกันทั่วหน้าด้วย